ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะเป็นเหตุสลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นห้าทุ่มเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
เป็นกรณีที่มีรถจักรยานยนต์พุ่งออกมาจากทางหมู่บ้านเนี่ยค่ะ
แล้วรถจักรยานยนต์ทางตรงพุ่งมาชนกันเลยกลางถนนแบบนี้ที่ชายภูมิ
แต่ล่าสุดเนี่ยคนที่บาดเจ็บสาหัสอีกคนนึงก็เสียชีวิตแล้วนะคะ
วันนี้กลายเป็นสามศพแล้วเหตุการณ์เนี้ย
งั้นทั้งสองคันนี้ก็คือตายหมดเลย ใช่ตายหมดเลย
เนี่ยนะคะคือว่าที่เจ้าบ่าวขี่รถจักรยานยนต์ออกจากทางออกหมู่บ้าน
ข้ามไปอีกฝั่งรถจักรยานยนต์ที่มาทางตรงก็พุ่งชน
ห้าทุ่มค่ะเจ็ดตุลาคมถนนสายสองศูนย์สองชัยภูมิบัวใหญ่
อำเภอเมืองจังหวัดชายภูมินายธวัชชัยโพนาฝ่าย
กับนายสุเทพเสลาชัยอายุยี่สิบแปดปี
งานแต่งงานค่ะก็นั่งคุยกันเรื่องของการเตรียมงานแต่งงานที่บ้านของเขา
แล้วเพื่อนก็ขอตัวกลับแล้วก็มาประสบอุบัติเหตุเนี่ย
พี่ชายของผู้ตายนายวินัยบอกว่าน้องชายกำลังจะแต่งงานเก้าพฤศจิกายนที่จะถึงนี้แล้วนะคะ
งานแต่งงานก็เตรียมทุกอย่างใกล้เสร็จแล้วแจกซองก็เตรียมแล้ว
เรื่องของโต๊ะจีนก็เตรียมแล้ว พอแม่รู้ว่าลูกชายมาประสบอุบัติเหตุก่อนจะแต่งงานแค่ไม่กี่เดือนเนี่ยนะโอ้โห
แม่นี่ร้องไห้ตลอดเวลาเป็นลมไปหลายตลบเลยอะค่ะ
คือเจ้าเบ่าเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาคนเดียว กำลังจะออกจากซอย ค่ะ
อีกคันเนี่ยก็มากันสองมาถนนใหญ่ อืมก็เสียชีวิตสามศพเลยนะครับ ใช่ค่ะ

นายสุเทพที่เป็นว่าที่เจ้าเบ่าเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยฮะ

กับว่าที่เจ้าสาวเก้าพฤศจิกายน
ใช่ หน้าแล้ว โอ้อีกเดือนหนึ่งใช่ไหมเดือนหน้าแล้วจะแต่งงานนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับไปที่ บ้านของนายสุเทพนะครับหรือว่าในเก่งนะครับ
ก็มีพิธีศพจัดอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละครับบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราได้มีโอกาสคุยกับว่าที่เจ้าสาวนะ
จิกายนนี้แล้วแต่แฟนนุ่มกลับมาต้องเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ แบบกระทันหัน
คือว่าที่เจ้าสาวบอกว่าความรู้สึกนะ
คือมันสะอึก มันสะอึกแบบสะอึกจนพูดไม่ออกอะ
ได้แต่คิดถึงภาพเก่าภาพความหลัง
ภาพแห่งความประทับใจที่เคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะ
เพราะว่า นายสุเทพกับ ว่าที่เจ้าสาวเนี่ย
เขารู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมนะ
รู้จักกันตั้งแต่เรียนมัธยมจนมาเรียนมหาวิทยาลัยก็เรียนด้วยกัน
จุดเริ่มต้นของความรักของทั้งคู่ก็คือเริ่มจากเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนรู้ใจกันพัฒนาจนมาตกลงเป็นแฟนกัน
ตลอดเวลาที่รู้จักกันคบหากันว่าที่เจ้าสาวบอกว่า
ประทับใจในตัวแฟนนุ่มทุกอย่าง เพราะว่า ว่าที่เจ้าเบ่าของเขาเนี่ย
ไม่เคยนอกใจเขาเลยนะ ตั้งแต่มัธยมมามหาวิทยาลัย
เติบโตมาทำงานจะแต่งงานกันเนี่ยว่าที่เจ้าเบ่าไม่เคยนอกใจเขาเลย
มีความตั้งใจแล้วก็ตัดสินใจจะใช้ชีวิตคู่เป็นทองแผ่นเดียวกัน
แต่วันนี้มันไม่มีแล้ว ว่าที่เจ้าสาวบอกว่ามันหมดแล้วมันจบแล้ว
งานแต่งไม่มีอีกแล้วมันเป็นความรู้สึกที่ไม่รู้จะอธิบายยังไง
บอกได้แค่ว่ามันเสียใจมาก
มาก ก็คบกันมานานนะคะก็คบกันมาเรื่อยก็คิดว่ามัน เราก็คบกันมา
แล้วก็อยู่ด้วยกันเรียนรู้กันมาคิดว่ามันน่าจะถึงวันที่เราต้อง
ต้องทำอะไรให้มันถูกต้องตามประเพณีค่ะ
มันก็การแต่งงานมันก็เป็นประเพณีการอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้
เราจะแต่งงานเราไม่ได้คุยกันว่าแค่วันสองวันหรือเดือนสองเดือน
มันก็มีแพลนเราก็เตรียมงานกันมาเรื่อยอะค่ะ
ก็อย่างเดียวที่จะบอกนั่นแหละค่ะความรู้สึกทั้งหมด
เราเรารู้กันอยู่ว่าเราเป็นยังไงเราสื่อสารกันยังไง
เรารู้สึกยังไงต่อกัน เขารับรู้ ส่วนตัวหนูก็รับรู้จากเขา
คือฝ่ายของวัดที่เจ้าสาวเธอไม่ได้ทำอะไรผิดอะไรทั้งนั้นนะครับ
ที่ท่านผู้ชมเห็นว่าเบลอหน้าเบลอภาพหรือว่าไม่ได้เห็นหน้าของว่าที่เจ้าสาวเนี่ย
เพราะว่าเธอยินดียินดีให้เราให้สัมภาษณ์นะ
ที่จะให้สัมภาษณ์กับเราเปิดเผยข้อมูลต่างแต่ว่ายังไม่อยากเปิดเผยตัวตน
ก็เลยต้องขออนุญาตตรงนี้ด้วยนะครับอาจจะยังไม่พร้อมนะครับ
ขณะที่พ่อของคุณสุเทพว่าที่เจ้าเบ่านะครับคุณพ่อชื่อสุพรมเสลาชัย
ก็ยังเศร้าอยู่ฮะเนี่ยฮะ ให้สัมภาษณ์ไปก็ร้องไห้ไปนะครับ
คุณพ่อบอกว่ามีลูกสามคนนะ ผู้เสียชีวิตเป็นลูกคนกลาง
หลังจากนี้ก็คือต้องทำใจแล้วก็ต้องต่อสู้กันต่อไป
ตอนนี้เสียใจมาก หากยังมีเรี่ยวมีแรง ก็จะหาทางพยายามทำบุญให้กับลูกคนนี้ตลอดไป
อยากบอกว่าที่เจ้าสาวว่า ก็ขอให้ทำใจ
แล้วก็ตอนนี้รู้สึกสงสารว่าที่เจ้าสาวมากหรือว่าว่าที่ลูกสะพ้ายเนี่ยนะสงสารมาก
เพราะว่าไม่ได้แต่งงานครองคู่กับลูกชายของเขาอีกแล้ว
แต่งงานก็พิมพ์เสร็จหมดแล้วงานทุกอย่างสถานที่เตรียมไว้หมดแล้ว
เรื่องของพิธีมั่นหมายมั่นหมายไปแล้ว
ฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยเอาทองคำน้ำหนักสี่บาทไปมั่นหมายเจ้าสาวไว้แล้ว
ค่าสินสอดก็เตรียมไว้แล้วตั้งใจว่าจะให้สินสอดวันแต่งเนี่ยห้าแสนบาท
ของพ่อเนี่ยมีอยู่สองแสนของลูกชายก็คือคุณสุเทพว่าที่เจ้าบ่าวเนี่ย
เขาก็มีอยู่สามแสน แต่ตอนนี้งานแต่งก็คงต้องยกเลิกหมดละ
ข่าวที่ออกไปพ่อก็ไม่รู้เรื่องว่าเขาไปแจกการ์ดแล้วไปไอ้นั่นน่ะไม่ไม่เป็นความจริง
ท่านนี่ยังไม่ได้แจกสักใบเลยพ่อนี่ต้องพาไปหาญาติผู้ใหญ่
ทางตลาดทางบ้านเกิดแม่เขาอะไรพ่อต้องเป็นคนนำพา
กัสนี่ปฏิเสธได้เลยว่าไม่ใช่เอากัสไปแจกตอนกลางคืนแล้วประสบอุบัติเหตุ
สักห้าโมงเนี่ยยังได้คุยกันอยู่ แล้วก็ได้ข่าวว่า รถชนพ่อก็เสียใจมากครับ
พ่อทำใจไม่ได้จริงเพราะว่า อยู่ด้วยกันทุกวัน
ก็อยู่ด้วยกันมาแล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุ ทุกอย่างเตรียมให้หมดทุกอย่างแล้ว
ค่าสินสอดทองมั่นอะไรก็เตรียมให้แล้ว
ความรู้สึกของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่นะคะ
ที่ต้องมาสูญเสียลูกไปแบบนี้บรรยายเป็นคำพูดไม่ได้จริง
คุณแม่ของว่าที่เจ้าบ่าวคุณแม่ธิติมาก็บอกว่าเสียใจมาก
ลูกชายเนี่ยตั้งใจเตรียมการ์ดงานแต่งจะแจกญาติพี่น้อง
ยังไม่ทันได้แจกญาติผู้ใหญ่เลยนะคะมาเสียชีวิตซะก่อน
แม่บอกว่าลูกชายคบกับว่าที่เจ้าสาวคนนี้ตั้งแต่เรียนชั้นมหกอะค่ะ
บกันมานานมากเขาก็ช่วยเหลือกันดี
สมัยเรียนว่าที่เจ้าสาวเรียนเก่งกว่าลูกชายแม่ก็คอยช่วยเหลือ
ลูกชายเรียนจบมาด้วยกัน พอดูใจกันไปสักพักก็ตกลงแต่งงานกัน
ว่าที่เจ้าสาวเป็นชาวจังหวัดนครนายกทำงานเป็นครูที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ลูกชายแม่รักแฟนคนนี้มากยืนยันว่าจะแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้คนเดียวเท่านั้น
มันก็ทำใจยากเหมือนกันล่ะลูกทำใจยากเพราะว่าไม่มีสิ่งไหนที่พ่อแม่ จะรัก มากไปกว่าลูกนี่ไม่มีแล้ว
แม้แม้แต่ชีวิตเราถ้าเราแลกได้
เราก็อยากแลกเอาชีวิต ให้แม่เป็นดีกว่า ดีกว่าให้ให้เราเห็นลูกเราเป็นแบบนี้
นายนัทธวุฒิธรรมโชธนะครับ เป็นรุ่นน้องของ ว่าที่เจ้าบ่าว

อายุยี่สิบสองปีเนี่ยคือคนที่ว่าที่เจ้าบ่าวเขาไปหาในวันเกิดเหตุอะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าวันนั้นเนี่ยคือเขาเพิ่งกลับมาจาก

ค่ายทหารเป็นทหารเกณฑ์นะครับ
แล้ว นายสุเทพก็ ขี่รถมาหาแวะมาหามาทักทายตามปกติไม่ได้มาแจกการ์ด

ยอมรับว่านายสุเทพก็กินเบียร์แต่ว่าแค่สองแก้ว
แล้วก็ขอตัวกลับไม่ได้มาแจกการ์ดแต่งงานแค่แวะมาทักทาย
เหมือนกับมาคุยมาบอกรุ่นน้องมาบอกน้องว่าเออเดี๋ยวพี่จะแต่งงานนะ

หลังจากที่นายสุเทพขี่รถออกไปไม่ถึงห้านาที
ก็มีรุ่นน้องของเขามาบอกว่าพี่เก่งถูกรถชน
ก็เลยรีบพากันออกไปดูแต่ตอนนั้นก็ช่วยไม่ทันแล้วเสียชีวิตแล้ว
วันที่ไปหาผมก็กินได้สองแก้วก็ขอตัวกลับบ้านเลย
มาหากันเฉย อ่า
นะฮะส่วนที่จุดเกิดเหตุนะครับ
คุณนฤทธบุญนิ่มได้ไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับ

ตอนนั้นกำลังนั่งสวดมนต์อยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงรถชนกันแบบเสียงดังมาก
ก็เปิดหน้าต่างบนบ้านออกมาดูแล้วก็เห็น ทั้งสามคนที่มากับมอเตอร์ไซค์

ชาวบ้านก็รีบมาช่วยกันรถพยาบาลอะไรก็มาก็ส่งโรงพยาบาลกัน
ซึ่งจุดดังกล่าวเนี่ย เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งนะฮะ
เพราะว่าเป็นสี่แยกแต่ชาวบ้านบอกว่าสี่แยกตรงเนี้ย
ไม่มีสัญญาณไฟจราจร เพราะฉะนั้นใครจะผ่านไปผ่านมา
กลางวันกลางคืนต้องระมัดระวังกันเอง
เป็นแยกวัดใจ แล้วเป็นทางตรงยาว
เวลาที่ถนนโล่งเนี่ยคนที่มาก็บางทีก็ไม่ได้ทันระวัง
นี่ก็จะตรงกันยาวเลย
ฝ่ายที่ออกมาก็สี่แยกเนี่ยคือมันเกิดอุบัติเหตุง่ายมาก
ชาวบ้านบอกไม่มีสัญญาณไฟจราจร นะคะ